ข่าวนี้ชาวบ้านบอกว่าน่าจะบ้าจริง
เป็นผู้หญิงค่ะเปลือยกายปีนไปบนเสาไฟฟ้า
เดินตายไปเรื่อยคิดว่าเป็นทาซานอยู่หรือไกลไม่ทราบ
เดินตายไปบนเสาไฟฟ้ากระทั่งไปถึงหม้อแปลง
ถูกช็อตตกลงมาร่างกระแทกพื้น
ไปดูคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันค่ะ

ไปถึงหม้อแปลงพอถึงหม้อแปลงปุ๊บเนี่ยค่ะมันช็อตพอช็อตเนี่ยก็ตัวเธอร่างของเธอก็ตกลงมากระแทกพื้น
แบบตีรังกาลงมาเลยนะหมุนลงมาเลยนะคุณผู้ชมโอ้โหตกแรงมากทีเดียว
นี่นะคะคุณผู้ชมค่ะเป็นคลิปที่ สื่อสังคมออนไลน์เขาแชร์กันต่อต่อ
แล้วก็วิพากษ์วิจารณ์ว่าเอ๊ะเธอเนี่ยบ้าหรือเปล่าคลุ้มคลั่งอะไรหรือเปล่าคุณทัศนัย

อยู่ในสภาพคือโป๊เปลือยไม่มีทั้งท่อนบนไม่มีทั้งท่อนล่างปีนขึ้นไปบนเสาไฟฟ้า
ในลักษณะคือเดินไปเดินมาบนสายไฟฟ้าเนี่ยนะคะแล้วก็ปีนไปเรื่อยจนกระทั่งถึงหม้อแปลง
แปลงไฟฟ้าที่อยู่ด้านบนจากนั้นตัวเธอก็ถูกช็อตอย่างรุนแรง
จนทำให้เธอร่างตกลงมากระแทกพื้นแล้วก็หมดสติ
ชาวบ้านก็พยายามที่จะมุงดูแล้วก็ แล้วก็คือวิพักษ์วิจารณ์กันเนี่ยนะคะ
พอตอนตกนี้ชาวบ้านกรี๊ดแบบโอ้โหแบบดังมากนะ
คุณผู้ชมไปดูคลิปนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ
เห็นไหมจังหวะเมื่อสักครู่เนี่ยคือตอนไฟมันช็อตแล้วระเบิดตุ๊บเลยนะ
เออชาวบ้านแค่เดินบนเสาไฟฟ้าเนี่ยคือบนสายไฟเนี่ยชาวบ้านเขาก็หวาดเสียวอยู่แล้วนะ
แล้วนี่ค่ะกล้ามากปีนขึ้นไปที่บริเวณหม้อแปลงเลยนะ
พอหม้อแปลงมันระเบิดก็อย่างที่เห็นนี่แหละค่ะร่างตกลงมากระแทกพื้น
แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้รับรายงานนะคะว่าตัวเธอเองอาการบาดเจ็บสาหัส
หรือไม่อย่างไรหรือเสียชีวิตแล้วหรือยัง
จากภาพน่าจะหนักเลยทีเดียวหนักพอสมควรนะฮะ